สวัสดีครับสัปดาห์ต้นเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ
สัปดาห์ที่จะถึงนี้เป็นสัปดาห์แห่งความรักนะครับ
แน่นอนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนวางแผนจะพาคนรักไปท่องเที่ยวตามจุดต่าง
แต่ว่าใครจะไปบางพื้นที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวนสภาพอากาศ
อย่างที่ได้บอกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าวันไหนเจอฝนตกบ้างพื้นที่ไหนเจอฝนตกมากน้อยแค่ไหน
วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปภาพรวมทั่วประเทศนะครับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ดึงเอากลุ่มหมอกควันเนี่ยนะครับขึ้นมาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอีสานนั้นยังคงต้อง
ลงมาบรรเทาสถานการณ์ส่วนภาคเหนือนะครับ
เป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากลม
หนาวเนี่ยนะครับทีหลังสุดดังนั้นอาจจะต้อง
ทนหน่อยนะครับลมหนาวนั้น ตอนนี้ครับจากการ
ตรวจสอบก็พบว่ามันอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
อย่างที่บอกไปช่วงคืนนี้ก็จะลงมาถึงบริเวณอีสานตอนบนครับ
หลังจากนั้นก็แผลลงมาต่อในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ

ซึ่งตอนนี้มีความชื้นปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ

ที่พอเจอกับอากาศหนาวลมเย็นก็จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่จะต้องเจอกันนะครับ

จันทร์อังคารพุธแล้วก็ศุกร์นะครับ
ส่วนนี่ครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ

เหนือครับมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ที่สำคัญต้องระวังเรื่องของลมแรงนะครับ
ยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวจัดนะครับ
ส่วนอีสานมีฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ครับ
ต่ำสุด สิบหก สูงสุด สามสิบสี่ ครับ
ยอดภูต่ำสุดประมาณเก้าองศานะครับ
ส่วนภาคกลางเนี่ยนะครับมีฝนครับร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
กับมีลมแรงนะครับต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส

มีฝน๑๒๐๓๐ของพื้นที่
ต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบห้า องศา
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร

ต้องระวังหน่อยนะครับฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเช่นเดียวกันครับ

กรุงเทพมหานครครับโอกาสการเกิดฝน

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่

คือฝนที่มีโอกาสตกลงมาเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ

แต่ที่สำคัญฝนที่ตกลงมาระยะแรก

ซึ่งก็อาจจะทำให้มีลักษณะเป็นกรดนะครับ

และนี่คือสิ่งที่จะต้องระวังแล้วก็จะเกิดขึ้น

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ